พาไปดูอีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์กันบ้างดีกว่า

แหกโค้งไปชนรถอีกคัน
เหตุเกิดบริเวณถนนทางขึ้นเขาป่าตอง
จังหวัดภูเก็ตค่ะ จะเป็นอย่างไรติดตามกันเลยค่ะ
ภูเก็ตเนี่ยใครขับรถก็จะรู้อยู่แล้วนะคะ
ว่าถนนเขาจะโอ้โหขึ้นขึ้นลงลงโค้งคดเคี้ยวเยอะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่หลายคนเห็นแล้วก็
ร้อง หวาดเสียวไปพร้อมๆกันนะคะ หวาดเสี ยวอะโอ๊ย
นาทีนี้ค่ะมอเตอร์ไซคันหนึ่งกำลังขับ
ตามทางขึ้นเขาป่าตองมาถึงทางโค้ง
ปรากฏว่ารถเกิดเสียหลักล้มลง
ถลายไปชนกับรถที่วิ่งสวนทางมาพอดีเลยค่ะ

มีรถโม้ปูนวิ่งสวนทางมาพอดี
แต่นับว่าเป็นความโชคดีค่ะ
ที่นาทีเกิดเหตุนะคะคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย

ก็เลยทำให้ตัวรถมอเตอร์ไซค์ลื่นถลายไปชนกับล้อ

แต่ว่าตัวคนขับเนี่ยลื่นถลายไปตามถนน
ชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งตามรถโม้ปูนมา
ก็เลยแทนที่ถ้าตัวยังติดกับ มอเตอร์ไซค์ เนี่ย อ๋อนี่ไง

ใช่แต่ว่าตัวคนไปชนกับมอเตอร์ไซคันนึง

ไม่ได้ว่าคนชนกับรถโม้ปูนนะคะ
ทำให้เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยสองคนนะคะ
โพสต์เป็นในแนวเตือนภัยอุบัติเหตุ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดทางโค้งจุดนี้
ก็มีสมาชิกหลายรายเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ

ให้เพิ่มความระมัดระวังกันมากขึ้น
โดยเฉพาะการสัญจรผ่านเส้นทางนี้
ซึ่งสมาชิกบางคนเนี่ยก็บอกว่าเคยประสบเหตุในจุดนี้มาแล้วค่ะ
ยิ่งตอนถนนลื่นยิ่งอันตราย
เนื่องจากเป็นทางแคบแล้วก็โค้งขึ้นเขา
ขณะที่บางคนก็บอกว่านับเป็นความโชคดี
ที่รถไม่ถลายไปชนกับรถปูนที่วิ่งสวนทางมา
เพราะว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยอาจทำให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นได้นะคะ
อันตรายระมัดระวังกันด้วยนะคะ